เมื่อวานนี้เนี่ยก็เห็นข่าวนี้มีการนำเสนอแล้วด้วยเหมือนกันกรณีดีเจเจม
คือเขามีกล้องหน้ารถและเขาไปเห็นเหตุการณ์กรณีที่รถสิบล้อเนี่ยมีปัญหากันกับรถเก๋งสีขาว
แล้วรถสิบล้อมีการใช้อาวุธปืนยิงใส่รถเก๋งสีขาว
ทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เนี่ยดีเจเจมส์เขาก็มีการไปพบตำรวจด้วยนะ
แล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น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

คือภรรยาดีเจเจมส์ตกใจมาก
ดีเจเจมส์ก็บอกว่าเนี่ยหยุดอยู่นี่ไงพยายามรวบรวมสติแล้ว
แล้วก็ไม่เข้าใกล้รถสิบล้อ
หลังจากนั้นก็ได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจ
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดหน้ารถมาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เพราะว่าต้องการหาตัวคนขับรถสิบล้อคันนี้มาดำเนินคดี
แต่ในขณะที่เกิดเหตุนะคือดีเจเจมส์ก็เห็นรถเก่งคันนี้ขับหลบไปแล้ว

ส่วนดีเจเจมส์เองก็ขับรถตามสิบล้อไปได้ประมาณห้าร้อยเมตร
ก่อนที่จะตัดสินใจกลับเข้าบ้านดีกว่า
เพราะทั้งผมและภรรยาก็ยังตกใจอยู่เลย
ภรรยาก็ห้ามเธอเธอจะขับตามไปทำไม
ดังนั้นโอเคตัดสินใจกลับบ้านแล้วค่อยเอาภาพนี้ไปให้ตำรวจนะครับ
ใช่ค่ะแล้วตอนที่โพสต์ลงในเฟซบุ๊กก็ยังแบบแซวติดตลก
ว่าแบบในความน่ากลัวของเสียงปืนก็คือเสียงเมีย

ทีนี้เมื่อวานผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเจอดีเจเจมส์เลย

เดี๋ยวไปฟังเสียงดีเจเจมส์หน่อยนะคะ คิดว่า เราต้องปกป้องชีวิตของเรากับครอบครัวเราก่อน เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขายิงปืนออกมาเขายิงนัดเดียวหรือเปล่า แล้วไอ้วิถีกระสุนเนี่ยมันไม่รู้มันจะไปทางไหนกระสุนเม็ดนิดเดียวเองอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมตัดสินใจถูกมากที่ไม่แซงขึ้นไปตั้งแต่แรก
มันอาจจะผิดคนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยรู้สึกว่าแบบสติสำคัญที่สุด
จอด จอดรถเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้ค่ะพอดีเจเจมให้ข้อมูลแบบนี้แล้ว
แล้วก็เอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดียเพราะว่านี่แหละเท่ากับเป็นหลักฐานสำคัญ
ในการที่จะเอาไปดำเนินคดีกับคนขับรถสิบล้อ
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่ารถเก๋งสีขาวเสียหายเล็กน้อย
ส่วนเจ้าของรถเก๋งสีขาวเองก็ปลอดภัย
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูทางด้านตำรวจบ้างค่ะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวน
ผู้กำกับการตำรวจนครบาลบางเขนเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าหลังจากที่มีการสอบปากคำผู้เสียหาย

แล้วจะไปรับแฟนสาวแถววัชรพล

มีการขับปาดหน้าไปมากับรถสิบล้อ
ระยะทางที่ปาดกันเนี่ยสามกิโลกว่านะ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุตรงคลิปนี้
รถสิบล้อใช้อาวุธปืนมายิงใส่
แล้วก็เลยทำให้กระจกด้านหลังซ้ายได้รับความเสียหาย
หลังจากนั้นรถสิบล้อก็ขับหนีไปจนสุดถนนเทพรักษ์เลย
ใช่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ของกองพิสูจน์หลักฐาน
ก็พบเศษกระสุนแล้วก็แกนกระสุน
แต่ยังไม่ทราบขนาดตกอยู่ภายในรถนะครับ
ก็รวบรวมไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นี่แหละฮะ

คือในขณะที่รถเก๋งสีขาวขับไป
และคนขับยังอยู่คนเดียวยังไม่ทันได้ไปรับแฟน
จุดที่คนขับรถบรรทุกยิงใส่มาโดนเนี่ย
คือเบาะที่นั่งคนข้างคนขับ
นั่นน่ะสิผู้โดยสารน่ะนะบอกข้าง

ถ้าคนขับรถเก๋งสีขาวไปรับแฟนมาด้วยเรียบร้อยแล้ว

ต้องโดนกระสุนปืนยิงใส่แน่นะครับ
เพราะว่าตรงนั้นเป็นจุดที่ถูกยิงเลย

ทีนี้เนี่ยตำรวจพอรับเรื่องแล้ว
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุ
คือตรวจสอบตั้งแต่ตามเส้นทางที่คนขับรถสิบล้อหนีไปเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งสามารถยึดรถสิบล้อขนดิน
ของบริษัทรับจ้างขนดินย่านรามอินทราได้
ทะเบียนรถนี่คือ เจ็ด หนึ่ง แปด แปด เก้า หนึ่ง นครปฐม
แต่ต้องบอกว่าแต่นะคุณ

เพราะว่าที่ทะเบียนที่บอกไปเนี่ยนะคะ

ขีดแปดหกเก้าหนึ่ง คือต่างกันแปดกับหกเนี่ยนะคะ
ก็คาดว่าเป็นเพราะเวลากลางคืนทำให้เห็นเลขทะเบียนคลาดเคลื่อน
แต่ตำรวจก็ยืนยันว่ารถคันเดียวกัน
ทีนี้ก็ต้องไปถามทางเจ้าของบริษัทรถนะ

คนขับรถคันนี้ชื่อนายศักดิ์
เขาขับมาจอดเอาไว้ที่บริษัทหลังจากเกิดเหตุแล้ว

ก็คาดว่าจะมอบตัวที่สอนอบางเขนได้
ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนก็คือ
วันนี้ วันนี้บอกว่าเขาจะมอบตัวตอน สิบโมงเช้าเนี่ย
ก็ต้องรอติดตามกันว่าจะมามอบตัวหรือเปล่า
แต่ว่าก็ต้องโดนข้อหาเหมือนกัน
พยายามฆ่านะถือว่าเป็นข้อหานัก ขนาดนั้นด้วยนะ

ใช่นะครับคุณผู้ชมครับ
รอติดตามนี่ก็ถือว่ามีความคืบหน้าแล้วนะครับ